คุณผู้ชมครับผู้โดยสารที่เขาขึ้นรถเมย์หรือรถปอ
เขาถามว่าปอสายสี่สิบคุณจะสร้างตำนานบทใหม่
แทนสายอื่นที่เขาปิดตัวไปหรือเปล่าเพราะคุณทำแบบนี้ครับ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เส้นนี้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
แต่ดูรถเมย์เลยครับ ติดยาวเลย เนี่ยครับ ซ้ายผ่านตลอด
เขาก็ไม่สนใจนะครับว่ารถจะติดหรือไม่ติด
เออ ดูพี่บุ๊ค เลี้ยวก็ไม่เลี้ยวคุณ
ยาว ท้ายแถวก็อยากจะเลี้ยวซ้ายเต็มที
คันนี้ครับจอดแช่อยู่ซ้ายสุดกลางสี่แยก
คือซ้ายตรงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันซ้ายผ่านตลอด
ซ้ายผ่านตลอดไอ้รถที่เขาอยากจะเลี้ยวซ้าย
เขาก็เลี้ยวไม่ได้นะว่าพี่ใหญ่ขวางกลางลำอยู่เนี่ย
นะฮะเหตุเกิดที่
แยกบริเวณปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าซอยปรีดีพนมยงค์ครับ
บนถนนเส้นนี้จะแบ่งถนนออกเป็นฝั่งละสองเลนใช่ไหม

ช่วงเช้าก็ติดขัดจะตายอยู่แล้ว
เพราะรถเมย์หลายสายหนึ่งในนั้นคือสายสี่สิบ
หลายสายที่ทำแบบนี้ชาวบ้านเขาฟ้องมา
คือชอบจอดแช่เลนซ้ายที่มันจะผ่านตลอด
ถนนพระรามสี่นะแต่พอรถเมย์จอดแช่
รอไฟเขียวปั๊บรถที่เขาจะเลี้ยวซ้ายก็ไม่ได้ไปไป
ไม่ได้ติดยาวนะครับคุณผู้ชม
ทำไมเขาถึงบอกว่ารถปอสายสี่สิบ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยจำได้ไหม
ที่ชนมอเตอร์ไซค์ที่สี่แยกราชประสงค์
แล้วพี่คนนี้ก็เป็นคนขับรถเมย์เหมือนกัน
แล้วท่านจะไปสอบเรื่องตำแหน่งท่านเสียชีวิตตรงนี้

ขับไปเกือบจะชนคนข้ามทางม้าลายอีก
นี่แหละครับชาวเน็ตเขาเลยถามว่า
นี่จะสร้างตำนานบทใหม่เหรออย่าเลยครับ